เราเล่าไปยังต้องตามความคืบหน้ากันต่อเพราะว่ายังจับตัวคนร้ายไม่ได้เลย
แต่ว่าตอนนี้ตำรวจขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วนะคะ
เหตุการณ์ช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้ที่นครราชศรีมาค่ะ
ที่ตำรวจเขาไปล่อซื้อยาเสพติดจากพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่
แล้วพอตำรวจแสดงตัวจะเข้าจับกลุ่มพ่อค้ายามีปืนยิงใส่ตำรวจจนตำรวจเนี่ยนะคะ
เขาได้รับบาดเจ็บแล้วก็เจ็บหนักเลยแล้วคนร้ายคนนี้ก็หนีไปไปซ่อนตัวอยู่ที่ไร่มันสัมปะหลัง
เจ้าหน้าที่ก็ตามไปกดดันเพื่อที่จะจับตัวแต่ไม่กล้าจะบุกเข้าไปเพราะคนร้ายคนนี้ที่เป็นพ่อค้ายาเสพติดมีปืนพกติดตัวอยู่ด้วย
ก็ให้แม่ไปคอยเกลี้ยกล่อมคือใช้เครื่องขยายเสียงให้แม่ตะโกนบอก
มอบตัวเถอะมอบตัวเถอะไม่ยอมมอบตัวแล้วก็ยังไม่เจอตัว
สุดท้ายขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วนะคะ
ตำรวจสพบ้านปรางอำเภอคงจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ส่งตัวกระโทกรองสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา
ขณะที่ทำการล่อซื้อยาไอซ์ที่บ้านหนองย่าขาวตำบลหนองบัวอำเภอคงค่ะ
นี่นะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงเมื่อวาน
ร้อยตำรวจรีส่งพร้อมด้วยตำรวจอีกสองนาย
ขับกระบะสีขาวไปจอดริมถนนริมไร่มันสัมปะหลัง
แถวแถวถนนสายบ้านเหลื่อมอำเภอคงตำบลหนองบัวค่ะ
คนร้ายใส่เสื้อโปโลสีขาวใส่หมวกกันน็อกสีดำคาดขาว
ไปที่จุดนัดพบนะคะ ระหว่างทำการล่อซื้อ
คนร้ายไหวตัวทันว่าตำรวจแน่ คนร้ายมีปืน
ชักปืนเป็นปืนขนาดจุดสามสองนะคะ
ยิงใส่ร้อยตำรวจรีส่งกระสุนเนี่ยเข้าหน้าอกซ้ายหนึ่งนัด
แล้วก็เข้าที่แขนขวาอีกหนึ่งนัดหลังจากนั้นก็สาดกระสุนเลย
เหมือนกับเปิดทางหลบหนีอะค่ะแล้วก็มุ่งหน้าไปทางอำเภอคง
เจ้าหน้าที่ระดมกำลังตำรวจห้าสิบกว่านายนะคะ
พร้อมอาวุธครบมือกระจายกำลังกันค้นหาตัวคนร้าย
มีพยานบอกว่าเห็นคนร้ายหนีเข้าไปหลบอยู่ในไร่มันสำปะหลัง
ในพื้นที่ตำบลหนองมะนาว คนร้ายทิ้งรถจักรยานยนต์เอาไว้
ริมไร่มันแล้ววิ่งวิ่งหนีเข้าป่าไปก็เลยปิดล้อมกันนะคะ
ตั้งแต่เมื่อวานนะคะปิดล้อมทั้งคืน
จนเช้าก็ยังไม่เจอตัวแต่คาดว่าคนร้ายอาจจะเดินออกจากไร่มัน
กลับไปกบดานที่บ้านเพราะว่าห่างกันประมาณสักสองกิโล
มีคนแจ้งเบาะแสว่าเห็นคนร้ายเดินไปขอน้ำชาวบ้านกิน
อยู่ในพื้นที่ระหว่างอำเภอบัวใหญ่กับอำเภอคงอะค่ะ
พอตำรวจระดมกำลังค้นหากันต่อเนื่องแล้วยังไม่เจอตัวสักที
สุดท้ายเนี่ยนะคะพลตำรวจรีต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ส่งกำลังคอมมันโดยี่สิบนาย ลงพื้นที่ไป
ช่วยเร่งติดตามล่าตัวคนร้ายรายนี้ก็วางแผนปูพรมตามล่า
มันนะคะพื้นที่ตรงนั้นกว้างประมาณ สามพัน ไร่
ครับ ตรงนั้นเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่เจอรองเท้าแตะหนึ่งคู่
เจอเสื้อยืดสีขาวแถบแดงน้ำเงิน
ก็คือเป็นเสื้อของคนร้ายที่ใส่นั่นแหละคนร้ายถอดทิ้งไว้
นะคะเจ้าหน้าที่เอาถุงเท้าเอาเสื้อยืดของนาย
พดุงศักดิ์ไปให้สุนัขทหารดมเพื่อสะกดรอยตาม ส่วน
กำลังอีกชุดหนึ่งเขาก็กระจายเข้าค้นหาในพื้น
หมู่บ้านห้วยทรายตำบลหนองมะนาวซึ่งบ้านของคนร้ายอยู่ตรงนั้นนะคะ
ห่างจากไร่มันประมาณสองกิโลแล้วก็กดดันญาติว่าญาติช่วยเกลี้ยกล่อมหน่อย
ให้คนร้ายมอบตัวนี่นะคะตอนจังหวะที่สุนัขดมเสื้อของคนร้ายแล้วก็ออก
ตามหา ทีมข่าวของเราไปคุยกับพ่อแม่ของคนร้ายด้วยนะคะที่บ้านห้วยทรายอะค่ะ
ก่อนหน้านี้แม่เป็นคนที่เจ้าหน้าที่พาไปช่วยเกลี้ยกล่อมแล้วรอบหนึ่ง
คุณแม่ท่านนี้นะคะคือพยายามไปพูดผ่านเครื่องกระจายเสียงที่ริมไร่มัน
ตั้งแต่เมื่อวานบอกให้ลูกมอบตัวเถอะลูกมอบตัวเถอะลูกลูกก็ไม่มอบตัว
กับแม่ก็เลยฝากไปถึงลูกชายว่ามอบตัวเถอะ อย่าต่อสู้ขัดขืนเลย
เพราะถ้าติดคุกติดตารางเนี่ยพ่อแม่กับลูกสาวอายุสิบเอ็ดขวบยังไปเยี่ยมได้ยังได้เห็นหน้ากันแต่ถ้าตำรวจจับตายขึ้นมาเนี่ยมันหมดโอกาสจะเจอกันตลอดไปเลยนะ
คุยกันปรับทุกข์ก็อยากให้ลูกมามอบตัวนี่แหละไม่อยากให้เขาต่อสู้กับเจ้าหน้าที่
แม่ของคนร้ายนะคะแม่ของนายพดุงศักดิ์บอกว่า
พดุงศักดิ์เนี่ยเคยถูกจับคดียาเสพติด
ออกจากคุกมาเมื่อปีที่แล้วแล้วก็ยังมาเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีกค่ะ
จนถึงตอนนี้ยังจับไม่ได้ยังไม่ยอมมอบตัว
ตำรวจก็เลยขออนุมัติศาลออกหมายจับนะคะ
ข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
นี่ค่ะนายพดุง พดุงศิลป์ขออภัยพดุงศิลป์คนนี้นะคะ
โอ้โห นี่สองวันเลยนะ ยังหาไม่เจอนะครับ อืม ค่ะ